นายมายคนนี้เขาถูกรางวัลที่หนึ่งได้มาหกล้านแต่ปรากฏว่าเขาไปแต่งงานกับคุณกนกวรรณอ่า
ก็คือผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ฝั่งของคุณดอม
คือสามีภรรยาแต่ผู้ชายเสื้อสีขาวน่ะเป็นลูก
แม่เขาอยู่คนนี้ นี่แม่อ่อนนี่
แม่อ่อนบอกว่าต้องร้องขอความเป็นธรรมแม่ไม่ยอม ค่ะ
เพราะเงินในบัญชีที่ถูกลอตเตอรี่มาของลูกชายแม่
โดนถอนออกไป ถอนออกไปถอนออกไป
เช็คล่าสุดในบุ๊กแบงค์สมุดบัญชีธนาคารคุณผู้ชมเหลือสองบาท
ตายแล้ว ตายแล้วนี่ฮะแม่อ่อนขันพันธ์อายุหกสิบเจ็ดปีเป็นชาวบุรีรัมย์

คนถอนเนี่ยคือลูกสะพ้าย เมียของลูกชายแม่นั่นแหละแม่ก็เลยคิดว่า
ลูกชายแม่จะโดนเมียหลอกหรือเปล่าถอนเอาตังค์ไปหมดเลยเนี่ย
แต่ฟังให้จบคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยแม่อ่อนเอาหลักฐานที่ลูกชายไปแจ้งความ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสิบเก้าธันวาคมเอามาให้ทีมข่าวดูเลย
นี่สมุดบัญชีธนาคารของลูกชาย

ลูกมายของแม่อายุสี่สิบแปดปี

เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งสิงหาคม
ได้เงินรางวัลมาหกล้านบาทก่อนหักภาษีครับ

ต่อมาลูกชายแม่ไปแต่งงานกับนางกระหนกวันอายุห้าสิบปี
ลูกชายแม่กับกระหนกวันอยู่กินกันได้สามเดือน
ปรากฏว่าลูกสะพ้ายไปหลอกลวงเอาเงินและทรัพย์สินของลูกชายแม่ไป

ล่าสุดลูกชายแม่ไปตรวจสอบบัญชีธนาคาร
เมื่อสามวันก่อนสิบแปดธันวาคม
มีการถอนเงินออกจากบัญชี
ครั้งภายในวันเดียวครับ
รวมเป็นยอดเงินกว่า สี่แสนแปดหมื่น บาท
คงเหลือเงินติดบัญชีแค่สองบาท
และเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมย้อนไปอีกหน่อยนะ
ลูกสะพ้ายก็ไล่ลูกชายแม่ออกจากบ้าน
หาว่าลูกชายแม่ดื่มแต่เหล้า

หลังจากลูกสะพ้ายรู้ว่าลูกชายแม่ไปแจ้งความ
ก็มาตามลูกชายแม่กลับไปอยู่ที่บ้าน
ก่อนอื่นฟังคุณแม่อ่อนหน่อยครับ
เพิ่นมอบไปข่อยมันมอบจังไดมันซื้อบอกไม่มึงไปลักกดมาเบิดกับว่าสิ มันของลูกไส้เฮาตัว เขาให้ดูแลที่ซื้อมึงคือไปลักกดออกมาเหลือบ่เหลือพ่อบาทตัวสิ เออ คันมึงมึงมึงมึงหักมากินมึงจะกดออกมาหยังขาดแท้มึงจะบ่ไว้ธนาคารแน่นี่มึงเล่นกด ผมครับ เออ ใส่ใส่
จะว่าเบิดบ่เหลือจักบาทเหลือบัญชีสองบาท เออ มึงก็เฮ็ดบาให้เว้นแม่แต่เฮ็ดบาให้เว้นมันแต่ ถ้ามื้อนั้นมึงยังจะมาเอารถอันรถเครื่องรถนี่ไปอีก ไปรถไฟ
เท่าที่ฟังจากเสียงแม่แม่ไม่โอเคกับสะพ้ายเลยอะ
แม่อ่อนไม่โอเคกับกระหนกวันเลย
แม่อ่อนบอกเนี่ยมากดตังค์ไปจนจะไม่เหลือแล้ว

ต้องคุยกับกระหนกวันและมายด้วย
มายคือลูกแม่ มายคือลูกแม่อ่อน
ส่วนกระหนกวันคือลูกสะพ้ายแม่อ่อน

นายมายเนี่ยยอมรับว่าไปแจ้งความไว้จริง
พอน้อยใจเมียเมียมาไล่ออกจากบ้านเนี่ย
โกรธด้วยโกรธเมียที่แอบถอนเงินจากบัญชี

ใช่แล้วครับแต่แต่แต่
คุณมายบอกว่าได้เคลียร์กันแล้ว

เข้าใจกันแล้วว่าเมียฉันเป็นห่วง
กลัวว่าเดี๋ยวฉันจะเอาเงินไปใช้จ่าย

เอาแก้มแนบแก้มไม่รู้แม่อ่อนเห็นอยู่หรือเปล่านะภาพนี้

ที่แม่กังวลว่าเขาจะถูกหลอกนั้นเนี่ย
ในมายครับตัวสามียืนยันว่าทรัพย์สินทุกอย่าง

เงินก้อนสุดท้ายกว่า สี่แสนแปดหมื่น บาทที่ถอนออกไป
ก็อยู่กับเมียแล้วก็ย้ำด้วยว่า

แม่ฟังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวจะสร้างบ้านใหม่ให้นะ
จนกว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยเดี๋ยวสร้างให้แน่นอน

ตอนแรกมีเงินในบัญชีอยู่หนึ่งล้านสองแสนบาท

ส่วนอีก สี่แสนแปดหมื่น บาทไอ้ยอดสุดท้ายที่โดนถอนไปเนี่ย

ส่วนทรัพย์สินอื่นทั้งทองน้ำหนักห้าบาท

แม่อ่อนฟังนะฟังกระหนกวันนะ
ยังอยู่ครบพวกนั้นน่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ไปดูบัญชีแล้วมันเหลือสองบาทมันก็ต้องแก้
อยู่ธนาคารก่อนต้องแจ้งธนาคารแล้วก็ไปแจ้งตำรวจมันถึงทำให้
ดังนั้นมันทำให้เลยไม่ไม่คิดว่ายักยอกเงินแต่ว่าคิดว่าปิดบัญชีหมดแล้วแต่เขาก็อาจจะเบิกมาก่อนผมก็ไม่รู้
ก็เหลืออยู่สองบาทในบัญชีนั้น โอ้กินเหล้า กินเหล้าเยอะ เพราะอะไรภรรยาถึงไล่ อืม อืมแล้วพี่ดื่มจริงไหม เรื่องจริงครับ
แล้วก็ไม่ว่าไม่โกรธใคร
แต่ว่าก็เราก็คือว่าเราตรวจบัญชีแล้วมันเหลืออยู่สองบาทแล้วก็โกรธหน่อย
ก็นั่งให้สัมภาษณ์คู่กันแล้วก็หอมโชว์จุ๊บโชว์ทีหนึ่งจวบเข้าไป

ก็ถือว่าเคลียร์กันระหว่างมายกับกระหนกวัน
แต่มายกับแม่อ่อนเนี่ยก็เดี๋ยวต้องเคลียร์กันเหมือนกัน
นี่ไง ไม่รู้ว่าแม่อ่อนฟังทั้งลูกชายอย่างมาย

นี่แหละเมื่อกี้ก็เลยเขียนวอลข้างหลังไง